มาดูเรื่องนี้กันหน่อยอันนี้ก็งงแล้วก็วุ่นวายพอสมควรเหมือนกันนะคะ
ร้านบุฟเฟ่เจอเหตุการณ์นี้ค่ะคู่รักสองคนมากินบุฟเฟ่นะคะ
แล้วก็พอถึงช่วงจะจ่ายจะจ่ายเงินเนี่ยเถียงกันเถียงกันทะเลาะกัน
แล้วออกจากร้านไปเลยไม่จ่ายเงินค่ะ นี่แหละค่ะเป็นเรื่องที่ทางร้านที่เขาขายบุฟเฟ่เนี่ย
เขาโพสต์เอาไว้ค่ะคุณผู้ชมร้านป้าบุญล้อมบุฟเฟ่สี่ร้อยเก้าสิบเก้าอันนี้เป็นบุฟเฟ่อาหารไทย
เพราะร้านอยู่ที่สมุทรปราการเธอก็เล่าบอกว่าเนี่ยเมื่อวานนี้มีลูกค้าสองคนนะคะ
ผู้ชายผู้หญิงมาทานทานบุฟเฟ่กันแต่ว่าคือเขาเลือกทานเป็นเซต
ทานที่ร้านเซตหนึ่งสั่งกลับบ้านอีกเซตหนึ่ง เรื่องมันเกิดตอนใกล้ๆร้านจะปิด ครับ
นะคะคุณสืบสกุลพนักงานเขาไปแจ้งขอเช็คเช็คบิล ราคา หนึ่งพันสามสิบสาม บาท อ่าฮะ
ลูกค้าก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาจะรูดบัตรสักพักบอกเดี๋ยวขอจ่ายเป็นเงินสดแล้วกัน
ร้านก็ได้ได้ก็รอแต่สุดท้ายลูกค้าก็สรุปไม่ได้ว่าจะจ่ายกันแบบไหน
ฝ่ายหญิงเดินออกจากร้านนะคะแล้วก็ย้อนกลับมาที่โต๊ะเอาอาหารที่สั่งเนี่ยกลับไปด้วย
แล้วเหมือนกับทะเลาะกันนะคะแต่ก็ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรแต่สองคนนี้ทะเลาะกัน
แล้วทะเลาะกันจริงหรือเปล่า ก็ไม่รู้ พนักงานก็ ไม่รู้หรือเล่นใหญ่ยังไงนะคะ
พนักงานเขาก็ไปถามบอกเออตกลงคุณลูกค้าจะจะจ่ายเงินแบบไหนคะ
ลูกค้าก็บอกเดี๋ยวเดี๋ยวรอให้แม่โอนเงินมาให้ ร้านก็รอ ครับ
แล้วต้องเข้าไปถามแบบนี้ค่ะสี่รอบถามสี่รอบสุดท้ายลูกค้าบอก
เดี๋ยวขับรถไปกดเงินให้เอามือถือเอาไว้เป็นหลักประกัน
แต่จนบัตรนี้ก็ยังไม่กลับมาเลยค่ะทิ้งมือถือเครื่องนี้เอาไว้ให้ดูต่างหน้า
ทางร้านฝากบอกนะคะบอกว่าหากคุณลูกค้าลืมหรือว่ามีปัญหาอะไร
ก็ติดต่อมาที่ร้านได้นะคะถ้ายังไม่สะดวกจ่ายวันนี้วันอื่นก็ได้ค่ะ
มีอะไรก็มาคุยกันทางร้านไม่ว่าอะไรเลย
ค่อยมาเคลียร์กันนะฮะ
ออกจากร้านนี้อันนี้ทางร้านคงจะไม่ชอบเท่าไหร่นะคะ
ตอนแรกเขามองว่าเอ๊ะแอคติ้งหรือเปล่าแกล้งทะเลาะกันแล้วก็ชักดาบเนี่ยนะฮะ